ก่อนนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเม็ดถ้าเราหายแล้วให้กลับไปกินอีกกินไหม?

มัน เหมือนเรากินแอลกอฮอล์แต่มันเมาใช่ไหมแล้วคือเหมือนหนูไม่มีแรงอะ
ใช่หนูหนูนั่งเหม่อเพื่อผู้แรกก็ช่างเขาแต่หนูนั่งอยู่คนเดียว

ถ้าเพื่อนไม่สะกิดไม่เรียกหนูก็ไม่หันนะแบบคือนั่งอยู่คนเดียวจะนั่งได้นานแค่ไหนหนูก็นั่งได้
สมองก็มีมีครับบางทีก็หลงหลงลืมลืมเหมือนกัน

มีลูกบางทีเราไม่ได้กินเราไม่มีแรง
เราจะหงุดหงุดหงิดใส่ลูกใส่อะไรอย่างเงี้ย
เกิดลูกมาแบบมาแบบว่ามา มาจุกจิกมาอะไรอย่างเงี้ย

เสียงจากปากผู้ที่เคยติดยาทรามาดอร์
ได้บอกเล่าความน่ากลัวของพิษภัยจากยาชนิดนี้

นำมากินผสมกับยาแก้ไอจนกลายเป็นสิ่งเสพติด
และทำให้ร่างกายได้รับผลกระทบเกินกว่าจะคาดถึง
ร่างกายของนายเอนามสมมุติไม่สามารถขยับได้

สมองเบลอและสะอึกอยู่ตลอดเวลา
คงบ่งบอกได้ถึงพิษสงของยาเขียวเหลือง

ที่ชายคนนี้รับประทานมาอย่างยาวนานกว่าสามปี
ในปริมาณมากกว่า สามสิบ เมตรต่อวัน
เมื่อวันหนึ่งเขาคิดที่จะเลิกจากยานี้อย่างเด็ดขาด
แต่ร่างกายกลับสุดหนักลง

แล้วผมก็ลองกินดู

แต่ก่อนเป็นไงแต่ก่อนแข็งแรง

มิน ทำได้ไหม มิน

เด็กนักเรียนในคลิปวิดีโอกำลังเกิดอาการชักหมดสติ
หลังกินยาธรรมดอผสมยาแก้ไอกับเพื่อนๆ
แล้วชักอย่างรุนแรงจนตกลงไปในบ่อโครน

เห็น เห็น

หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ประสบเหตุครั้งนั้นบอกว่า
กลุ่มเพื่อนมารวมตัวกันกินยาทรามาดอร์ผสมกับยาแก้ไอ

ท่ามกลางความตกใจของกลุ่มเพื่อน
เพื่อนหนูที่มีข่าวที่ว่าเด็กผู้หญิงตกในบ่อโคลน
คือตอนนั้นเขากินเกินขนาด
เคยไปนั่งกินด้วยกันช่วงนั้นหนูเลิกเรียนแล้วไง
ใช่แล้วก็คือแบบไปไปหาไปหาบ้านนี่แต่ไปยันสมุทรปราการอะไรเงี้ยไปหา
เขาก็แบบเฮ้ยกินกันไปหาซื้อกันอะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วทีนี้วันนั้นอะ แบบนั่งกินกันตรงข้างๆอะใช่ตรงระเบียง
แล้วคือกินแล้วแบบเหมือนเขาแบบ อยู่ดีๆแบบ
เริ่มแบบเขาเริ่มนิ่งไปหนูก็ไม่สนใจหรอกหนูก็นั่งหันหลังก็กินต่อ
แล้วก็พักหนึ่งเขาก็แบบเริ่มตัวสั่นอะแข็ง แล้วก็หงายท้องลงไป
คือชักเหรอครับ อืม หงายลงไปเลย
ภัยร้ายของยาธรรมดอไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะขณะดื่มกินเท่านั้น
หากใครได้ลองกินแล้วเสพติดมาอย่างยาวนาน
เมื่อถึงเวลาที่คุณคิดอยากจะเลิกกินยาทรามาดอล
พิษภัยของยาก็จะเล่นงานร่างกายของคุณทันที
นายบีนามสมมุติได้กินยาทรามาดอลปริมาณมากกว่าวันละ ยี่สิบ เม็ดนาน ห้า ปี
แต่เมื่อคิดหันหลังกลับสภาพร่างกายก็สุดหนัก
เริ่มปวดกระดูกตามร่างกาย นอนหลับยาวนานคล้ายคนตาย
ชายคนนี้พยายามข่มใจสู้เพื่อไม่ให้ครอบครัวอันเป็นที่รัก
เดือดร้อนจากพิษภัยของยาที่เขากินเข้าไป

ตอนนี้พยายามก็อยากจะเลิกพี่
อยากจะเลิกกินแต่เวลาหยุดหยุดกินมันจะมีผล
ผลผลกับตัวเราแบบว่า

มีผลข้างเคียงอื่นๆไหม

จะปวดตามตามตัว
ปวดหลังปวดตามข้อตามอะไรพวกนี้ครับ
แล้วส่วนสมองอะไร สมองก็มี

ยาทรามาดอลหากใครกินเกินวันละแปดเม็ด
จะมีผลข้างเคียงรุนแรงต่อร่างกาย
ทำให้ใจสั่นมึนงง ประสาทหลอน
จนอาจจะทำให้กล้ามเนื้อของร่างกายสลายตัว
สุดท้ายส่งผลไปถึงไตที่ต้องทำงานหนัก

ยาทรมาดอร์เมื่อนำมารับประทานผิดวิธี

คงได้รับทราบจากปากของผู้ป่วยที่เราได้นำเสนอ
แล้วเหตุใดคนที่กินยาเหล่านี้

ที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน